มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่สพคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะทางตำรวจได้รับแจ้งว่ามีเหตุการณ์ยิงกันในบ้านหลังหนึ่งนะคะ
มีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพแล้วก็มีคนได้รับบาดเจ็บด้วย
บ้านหลังนี้เป็นลักษณะของเพลิงพักชั้นเดียวนะคะ
ผู้เสียชีวิตเนี่ยนอนเสียชีวิตอยู่หน้าบ้านถูกยิงค่ะ
แล้วก็มีอีกคนนึงอยู่ในบ้านถูกยิงเหมือนกันแต่คนนี้ได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็เป็นคนโทรไปแจ้งญาติของผู้เสียชีวิตและก็แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบในจุดเกิดเหตุนะคะ
มือปืนที่ก่อเหตุจริงแล้วก็เป็นเพื่อนกับผู้ตายนี่แหละค่ะ
สาเหตุเกิดจากอะไรเดี๋ยวรอครู่เดียวเดี๋ยวทางน้องสาวของผู้ตายเขาเล่าให้ฟัง
เหตุการณ์นี้ค่ะนายสมปองปฏิทินหรือหนึ่งอายุสี่สิบเอ็ดปี
ถูกคนร้ายยิงด้วยปืนสี่นัดนะคะถูกยิงเข้าที่หัวหนึ่งนัด
กลางอกหนึ่งนัดชายโครงซ้ายหนึ่งนัดต้นแขนซ้ายอีกหนึ่งนัด
นายสมปองเสียชีวิตคาที่ค่ะนอนจมกองเลือดอยู่ที่บ้านข้างสวนมะละกอ
ในอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีนะคะส่วนในบ้านค่ะในห้อง
ในยอดชาวกัมพูชาอายุสามสิบปีคนนี้ถูกยิงเข้าที่หัวไหล่ซ้าย
ได้รับบาดเจ็บนะคะครับกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาล
จากการตรวจสอบตำรวจสพคลองหลวงบอกว่าในจุดเกิดเหตุมีปลอกกระสุน
ขนาดจุดสามแปดซุปเปอร์สามปลอกหัวกระสุนสองหัวก็เก็บรวบรวมเอาไว้
เป็นหลักฐานในการดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุเราส่งคุณกิติศักดิ
ราชัยเจริญสุขนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านเกิดเหตุค่ะ
หน้าบ้านเนี่ยก็มีการเอาทรายมากลบรอยเลือดเอาไว้นะคะแต่เลือดก็ยังกระเด็นติดพื้นที่ใกล้เคียงตรงนั้น
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าเมื่อคืนนี้ช่วงเกิดเหตุนะคะฝนตกหนักมากก็ได้ยินเสียงดังนะคะ
แต่นึกว่าเป็นเสียงประทัดเหมือนคนจุดประทัดห้าหกนัดอะไรแบบนี้ค่ะ
ชาวบ้านคิดว่าคนจุดประทัดไหล่นกไหล่กาที่มากินพืชผักในไร่นาก็เลยไม่ได้ออกมาดู
มารู้ว่ามีคนยิงกันจนมีคนเสียชีวิตตอนนี้ไม่กล้าเข้าไปดูแล้วนะคะ
ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นบอกว่ากลัวมาก
จากการสอบถามน้องสาวของนายสมปองผู้ตายชื่อว่านางนิออนปฏิทิน
เล่าให้ฟังว่าได้ถามเรื่องที่เกิดขึ้นกับในยอดชาวกัมพูชาที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
ถูกยิงได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะคะเหตุการณ์มันเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ
นายสมปองผู้ตายเนี่ยทำกับข้าวอยู่ในเพลิงพักหลังนี้นะคะ
นายบัณฑิตคนก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาหา
เขารู้จักกันเขาเป็นเพื่อนกันค่ะนายสมปองก็เลยเรียกให้นายบัณฑิตมากินข้าวด้วยกัน
เรียกเสร็จตัวเองเดินหันหลังกลับไปนายบัณฑิตไม่พูดอะไรเลยยิงเลยอะค่ะ
ยิงใส่ทางด้านหลังเลยอะค่ะ นายสมปองล้มไปแล้วยังไม่พอ ครับ
ยังจ่อยิงที่หัวไปอีกนัดหนึ่งอะค่ะตอนเกิดเหตุในยอดอยู่ในห้องนอน
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปในยอดได้รับบาดเจ็บก็เลยรีบโทรหานางนิออน
น้องสาวของนายสมปองผู้ตายเพื่อขอความช่วยเหลือนะคะ

น้องสาวของผู้ตายก็เลยบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
เธอกับแฟนของพี่ชายก็คือแฟนของผู้ตาย
รวมถึงแฟนของในยอด ออกไปข้างนอกกัน

ในยอดโทรไปบอกว่านายบัณฑิตหรือในดิตเนี่ยค่ะ
มายิงพี่ชายของเธอเธอบอกตอนแรกไม่เชื่อ
เพราะพี่ชายของเธอกับตัวนายบัณฑิต
เป็นเพื่อนกันสนิทกันด้วยโตมาด้วยกันด้วย
เมื่อปีครึ่งที่ผ่านมาปัญหามันเกิดขึ้นก็คือ
ตัวนายสมปองผู้ตายอะค่ะกับตัวนายบัณฑิต
คนก่อเหตุเขาทะเลาะกันเรื่องรถจักรยานยนต์
คือนายสมปองเนี่ยยืมรถจักรยานยนต์นายบัณฑิต
ไปให้อดีตแฟนของนายสมปองใช้
ทีนี้พอนายสมปองเลิกรากับแฟนไป

ปล่อยทิ้งเอาไว้ที่ห้องเช่าของแฟนเก่าอะค่ะ
แถวคลองสามก็ให้แฟนเก่าใช้
บัณฑิตก็เลยมาทวง ขอรถจักรยานยนต์คืนได้ไหม
นายสมปองก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเอามาคืนให้

บัณฑิตก็จะให้คนไปเอารถจักรยานยนต์คืน
จะให้ไปเอาจากหอพักแถวคลองสามเลย
แล้วก็บอกว่าอ้าวรถจักรยานยนต์ที่ยืมไป
พอเอากลับคืนมามันใช้งานไม่ได้นะ

คือเขาต้องไปเอามาเองแล้วก็ปรากฏ ว่าสภาพเป็นแบบเนี้ย ใช่

แล้วเขาก็ถ่ายภาพส่งไปให้ดู
ว่าสภาพรถมันเป็นแบบนี้และเขาต้องไปเอารถคืนเอง
เพราะนายสมปองไม่ยอมไปเอาคืนให้
ทีนี้ตัวนางนิออนน้องสาวของนายสมปอง

เดี๋ยวเธอจะจ่ายเงินค่าซ่อมให้เองด้วยนะ
คุยกันแล้วแบบนี้นะคะก็นึกว่าจะจบ

บัณฑิตกลับมาก่อเหตุยิงนายสมปอง

นางนิออนบอกว่าก็ตกลงกันแล้วไงเดี๋ยวเธอชดใช้ให้

คือไลน์มาไลน์รูปรถมอไซค์มาว่ารถมอไซค์ที่หนึ่งเอาไปใช้เนี่ย
มันพังมันเสียหาย
ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ของไปดี
เราก็คุยกันแล้วเราก็บอกเราเข้าใจ

อะไรที่มันขาดหายไปให้บอกเราเดี๋ยวเราจะตามหามาให้

เดี๋ยวเราจะจ่ายค่าเสียหายให้
เมื่อวานโทรไปประมาณสองโมงเช้าก็ยังคุยกันดีอยู่นะคะกับดี
เขายังคุยกันเขาว่าเออเดี๋ยวลื้อดูก่อนว่า
อะไรมันขาดหายไปแล้วเดี๋ยวก็มาว่ากัน
ไม่ได้มีวี่แววที่เขาจะโมโหหรืออะไร

แต่พอเมื่อวานแล้วเนี่ยเขาไม่ได้โมโหอะไรเลย
ลูกน้องปลอดภัยแล้วก็ถามเขา
เขาบอกว่าพี่ดิตมาหาพี่ชายแล้วก็คุยอะไรกันไม่รู้ พอพี่ชายหันหลังพี่ดิตก็ยิงเลยพอยิงพี่ดิตเสร็จก็หันมายิงเขา มันก็ มอเตอร์ไซค์ทั้งคันนะนะมันก็ไม่ใช่ทรัพย์สินเล็กๆอะ
เพียงแต่ว่ามันก็ไม่ควรจะถึงขั้นฆ่ากันตาย
ใช่ค่ะแล้วเป็นเพื่อนกันด้วยค่ะ
ก็น่าจะเจรจาตกลงกันได้
เพื่อนก็น่าจะชดใช้ให้อะไรแบบนี้
นางสมนึกปฏิทินแม่ของผู้ตาย
บอกว่าที่ผ่านมาในดิตมือยิงนะฮะ
ก็รู้จักแล้วก็สนิทสนมกับครอบครัวของเธอดี
แล้วก็ยังนับถือเธอเหมือนแม่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาตลอด
นางสมนึกยังเห็นว่าในดิตเนี่ยเป็นคนดี
ถึงแม้ว่าจะเคยมีคดีฆ่าคนตายมาแล้วนะ
พ้นโทษมาได้สองปีก็คิดว่าคงจะกลับตัวกลับใจแล้ว
เพราะว่าเคยผ่านประสบการณ์เลวร้ายมาแล้ว
แต่ที่สุดแล้วในดิตก็มาลงมือก่อเหตุฆ่าลูกชายของเธอ
ที่สำคัญก็คือคนที่ตายเนี่ยนี่คือลูกชายของเธอ
เธอบอกเธอทำใจไม่ได้อยากให้ในดิตมามอบตัวกับตำรวจ
เพื่อรับผิดชอบกับสิ่งที่ทำลงไป
แล้วก็ไม่รู้ว่าสาเหตุที่นายดิตลงมือก่อเหตุนั้นจะมีใครยุยงส่งเสริมหรือไม่ เพราะว่าถ้าเป็นเรื่องรถจักรยานยนต์นะแม่ของผู้ตายยืนยันว่าไอ้ปัญหานี้เนี่ย
ตกลงกันเรียบร้อยไปแล้ว เห็นว่าเขาก็เคยก่อเหตุแล้วเพิ่งจะพ้นโทษมาแบบนี้ตอนที่เขาออกมาเราคิดว่าเขาจะกลับตัวกลับใจเปลี่ยน เปลี่ยนพฤติกรรม น่า จะกลับน่าจะกลับเพราะว่าคุยเคยคุยกันเข็ดไหมลูกมันลำบากไหม ดีแล้วล่ะ

ทีนี้ไปดูทางฝั่งครอบครัวของในดิตผู้ต้องหานะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็พยายามไปสอบถาม
แต่ว่าคนในครอบครัวก็ยังไม่สะดวกจะให้ข้อมูลนะฮะ
ก็บอกแต่เพียงว่ายังไม่รู้เหมือนกันว่าสาเหตุที่ในดิตลงมือเนี่ยเพราะอะไร
เพราะปกติในดิตก็เป็นคนอัธยาศัยดียิ้มแย้มแจ่มใสกับทุกคน
ขณะที่พนักงานสอบสวนสพคลองหลวงระบุว่า
สารจังหวัดธัญบุรีอนุมัติหมายจับนายบัณฑิตในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็ข้อหามีอาวุธปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
สารอนุมัติหมายจับเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับผู้ต้องหา
ส่วนการติดตามจับกลุ่มตัวตอนนี้อยู่ระหว่างการสืบสวน
ซึ่งรายละเอียดยังไม่สามารถเปิดเผยได้เนื่องจากเกรงว่าเดี๋ยวผู้ก่อเหตุจะไหวตัว
แต่ว่าทีนี้ค่ะพอไปตรวจสอบประวัตินายบัณฑิตหรือว่าในดิตคนนี้เนี่ย
พ้นโทษมาได้ประมาณแค่สองปีเองนะคะแล้วก็เป็นคดีที่โอ้โหคดีฆ่าคนตายอะ
ติดคุกคดีฆ่าคนตายมาแล้วอะแล้วก็มีพฤติกรรมที่ชอบยิงปืนด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจค้นที่บ้านนะคะแต่ยังไม่เจอตัวแล้วก็มีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติดด้วย
แล้วก็เหมือนกับเป็นมาเฟียมีอิทธิพลอยู่ในพื้นที่ปฐุมธานีพระนครศรีอยุธยาอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ
ที่สำคัญก็คือที่หลบหนีไปเนี่ยมีปืนติดตัวไปด้วยแน่นอน